ดูเหตุการณ์นี้คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้มีการขยายผล
เพื่อที่จะจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
ปรากฏว่าไปเจอแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขารวมตัวกันไปหลบซ่อนตัวอยู่อยู่ในสวนยางพารา

เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวเหล่านี้
คือเหมือนกับว่ากำลังจะไปประเทศมาเลเซีย
แต่มันมีคดีซ้อนคดีเข้าไปอีกค่ะ
ปรากฏว่ามีแรงงานต่างด้าวที่เขาเป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่ในกลุ่มนี้
บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาโดนข่มขืน
ก็โดนคนที่เหมือนกับคอยคุมเป็นผู้คุมดูแลแรงงานต่างด้าวกลุ่มเนี้ยค่ะ อ่า
คนข่มขืนเขาสี่ครั้งต่อเนื่องสองวัน
ในช่วงที่ถูกไอ้พวกนี้มันจับตัวคุมตัวอยู่
แล้วเจ้าหน้าที่ไปเพื่อควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวทั้งหมดใช่ไหม
เขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเขาอยู่ในกลุ่มนี้เขาโดนข่มขืน
เจ้าหน้าที่ชุดศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวและป้องกันปราบรามการค้ามนุษย์

ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
รวบตัวนายอูตินโซวินอายุสามสิบแปดปี
อยู่ในห้องเช่าพื้นที่บ้านแม่น้ำตำบลพังลาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
กระเป๋าเดินทางโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
เพราะสืบทราบว่าเป็นเครือข่ายแก๊งค้ามนุษย์รายใหญ่ในพื้นที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่นำกำลังจับกลุ่มเครือข่ายนี้อีกสามรายในบ้านเช่า
ตั้งอยู่ที่ถนนคูจีนตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่
คือนายหม่องกะปาลินอายุยี่สิบสามเป็นในหน้าแก๊งค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดสงขลา
ในมองคินมองละอายุสามสิบเอ็ดปี
ในอูเวตันอายุสามสิบห้าปี
คนนี้ทำหน้าที่เฝ้าแรงงานต่างด้าวแล้วก็ส่งข้าวส่งน้ำนะคะ
ของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือห้าเครื่องสมุดโน้ตเบอร์โทรศัพท์และบัญชีธนาคาร
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการขยายผลจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวพม่า หกสิบสอง คนค่ะ
ที่เขาไปซ่อนตัวอยู่ในป่าสวนยางพาราพื้นที่บ้านแม่น้ำตำบลพังลาอำเภอสะเดา
รอส่งต่อไปมาเลเซียเมื่อยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีหญิงชาวพม่าที่เขาอยู่ในกลุ่มนี้
เขาบอกเจ้าหน้าที่ว่าถูกนายอูตินโซวิน และนายมองคินมองซึ่งเป็นผู้คุม
ใช้มีดใช้ฉมวกแทงปลาจี้บังคับแล้วก็ขู่ฆ่าถ้าขัดขืน
แล้วสองคนนี้ค่ะข่มขืนเธอสองวันต่อเนื่องข่มขืนไปสี่ครั้ง
ซึ่งสองคนนี้ก็คือคนชาติเดียวกันนั่นแหละ โอ้โห ใช่ค่ะ จากการสอบสวนเนี่ย
ผู้ต้องหาชาวพม่าสองคนนี้ที่ไปข่มขืนเนี่ยนะคะเขาก็ยอมรับว่าเขาข่มขืนหญิงชาวพม่าคนนี้จริง
ก็ต้องคุมตัวไปชี้จุดก่อเหตุที่ข่มขืนแล้วก็ยึดทั้งมีดทั้งฉมวกที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน
เจ้าหน้าที่นำตัวเหยื่อสาวชาวพม่าคนนี้นะคะไปชี้ตัวผู้ต้องหาก็ชี้ถูกต้องเลยค่ะ
คู่นี้เป็นคนก่อเหตุจริงจริง ผู้หญิงชาวพม่าคนนี้ยังหวาดกลัวขวัญเสียอยู่เลยนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสี่รายที่ถูกควบคุมตัวก็ต้องดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์
ส่วนอีกสองรายที่ก่อเหตุข่มขืนเพิ่มไปด้วยเนี่ยก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
ก็คือข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าจะขยายผลเพิ่มค่ะ
เพื่อจับกลุ่มเครือข่ายค้ามนุษย์คาดว่ายังไม่หมด
คือก็ลำบากลำบล หลบลีหนีมาเพื่อจะเป็นแรงงานแบบผิดกฎหมายเนี่ย
แล้วก็มาเจอคนชาติเดียวกันทำกันเองแบบนี้ ข่มขืนอีกเนี่ยค่ะ